เอาเหตุการณ์ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องมาเตือนกันการขับรถนะฮะทุกคนขับรถกันอยู่แล้วนะฮะอย่างสองสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นเจ้าของแผงทุเรียนคุณผู้ชมกำลังจะขับรถกลับบ้านจู่ๆเสียหลักไปชนกับต้นไม้นะฮะบาดเจ็บสาหัส
ล้อนี่ รถคันนี้เขาเป็นรถบรรทุกล้อของรถคันนั้นก็มากระแทกข้างหน้าเขาอีกเขาบอกโชคดีมันเฉียดรถเข้าไปนิดเดียว
ทำไมมันถึงปลิวมาขนาดนั้นล่ะก๊อฟเนี่ยดูนะดูนะคุณผู้ชมดูนะ ใช้คำว่ากวาดมาเลยค่ะ
คือคาดว่าน่าจะเป็นคือตอนนี้สาเหตุยังไม่รู้ว่าคนขับหลับในหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุฝนไม่ได้ตกถนนไม่ได้ลื่นแต่รถก็ถลายไถเถือกเข้าไปอย่างนั้นนะฮะล้อหลุดออกมาเลยคุณผู้ชมนะฮะรถคันข้างหน้าที่เขามีกล้องวงจรปิดเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้เลยเนี่ยดูสภาพรถสิฮะ คือโชคค่ะเออยับดีที่สองสามีภรรยาไม่ได้เสียชีวิต แต่ฝ่ายภรรยาบาดเจ็บสาหัสนะฮะรถคันนี้เป็น Fortuner ทะเบียนแปดกไก่ช. ค่ะ
กรุงเทพขับมาด้วยความเร็วมากแล้วก็เสียหลักนะฮะพลิกแล้วก็ทะไหลลงข้างทาง
ชิ้นส่วนกระจัดกระจายล้อกระเด็นนะฮะหวิดจะชนซ้ำกันนะฮะ
เหตุการณ์นี้ไปตรวจสอบพบว่าคนขับเนี่ยคือนายกิติเมืองศักดิ์ศรีอายุยี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นคนขายทุเรียนอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีมากับภรรยาซึ่งก็บาดเจ็บสาหัสด้วย
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างตัดถ่างประตูนำคนเจ็บทั้งสองคนออกมา
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ไปถามคนขับรถบรรทุกที่บันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ยชื่อว่าทงชัย
เขาบอกว่าเขาขับรถกำลังจะไปอำเภอแกลง
รถของคนเจ็บมาข้างหลังเขาก็เห็นแล้วรถคนเจ็บเนี่ยพยายามแซงขวาเขา
แซงสักพักหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาควบคุมรถไม่ได้ครับ
รถคันที่จะแซงเขาเนี่ยจู่ก็ปัดแล้วก็มาตะวัดลงไปข้างทางแบบนี้
นะฮะโชคดีที่รถของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากนะฮะ
แล้วเขาก็จอดอยู่ข้างทางรีบลงไปดูรีบโทรแจ้งกู้ภัย
โทรแจ้งจำรวจให้เห็นว่าคนขับและคนมาด้วยในบาดเจ็บด้วยนะฮะ
ตำรวจก็ขอคลิปนี้เป็นหลักฐานเดี๋ยวทั้งสองคนถ้าอาการดีขึ้นแล้ว
ให้ปากคำได้คงจะมาสอบสวนต่อไปว่าหลับในหรือเปล่า
จังหวะแซงมันเร็วเกินไปคุมรถไม่อยู่หรืออย่างไรนะฮะ
ขับรถก็ระวังอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง
ใกล้ตัวที่ทุกคนที่ขับรถก็ต้องมีสตินะฮะ
แล้วรถเองก็ต้องพร้อมด้วยเหมือนกันนะครับ